ก่อนที่พ่อจะหายตัวไปนะคะพ่อมีเรื่องทะเลาะกับคนในหมู่บ้าน
แล้วพ่อก็คือไม่เคยมีเรื่องกับใครแค่มีกับเขาวันนั้น
เพราะว่าพ่อก็บอกไว้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าพ่อเป็นอะไรไปนะ
พ่อไม่ได้มีเรื่องกับใครเหมือนแกจะรู้ในตัวของแกอยู่แล้ว
มีคนจะมาจ้องทำร้ายแกอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันไม่คืบหน้าครั้งแรกก็บอกว่าถ้าเจอศพนะมันจะง่ายในการติดตามคดีนี้
มันจะง่ายในการจับกลุ่มแต่พอเจอศพแล้วหนูก็ถามไปว่าเป็นยังไงอะไรยังไง
จะมีความคืบหน้าอะไรไหมคะเขาบอกว่ามันไม่มีหลักฐานนะไม่มีพยาน
ทั้งทั้งที่ชาวบ้านเนี่ยเขาก็พยายามสืบสอหาให้เขาก็ให้ข้อมูลไปแล้วอะค่ะ
คดีนี้เป็นคดียากเป็นคดีฆาตกรรมอำพลาและมีความสลับซับซ้อน
นี่เกิดมาแล้วแปดเดือนแต่ในที่ผ่านมา
หลายคดีที่ทางตรสั่งการ

แม้ไม่ได้มีประจักษ์พยานขนาดฆ่าก็ตาม

เพราะว่าจริงแล้วก่อนหน้านี้เราเคยคุยกับ
ครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตนะคะ
แบบนี้ได้แล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ข่าวก็ออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะว่ามีการตรวจสอบกันแล้ว

นั้นก็คือเป็นคุณพ่อของครอบครัว

คือเราเคยคุยกันก่อนหน้านี้ตอนนั้นเป็นการ

ทีนี้ตอนที่เป็นข่าว
ก็เป็นข่าวจากกรณีที่ว่า
ลูกและครอบครัว

มีการร้องไปหลายองค์กร

เขารู้สึกว่ายังคาใจ
และมองว่าคดียังไม่คืบหน้า

ที่ได้เจอได้เห็นเนี่ยเป็นกระดูกนะคะ

ก็ใช่คนที่หายตัวไปจริง

ทางคุณสุกัญญาลูกสาวที่มาร้องเนี่ยนะคะ

วันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนปีที่แล้วนะคะปลายปีที่แล้ว
แล้วก็ทิ้งมาหลายเดือนกว่าที่จะพบกระดูก
แต่ทีนี้วันนั้นที่เราคุยกันรายละเอียดยังออกมาไม่ครบนะคะ
แล้วก็ ยังถือว่า เราก็เราก็คิดว่าพอได้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ก็คิดว่าอาจจะหมดหวังแล้วมั้งนะคะ
ซึ่งถ้าถามว่ามีความคืบหน้าไหมบอกตอนนี้เลยว่ายังไม่ได้มีความคืบหน้า
แต่ลูกสาวโดยเฉพาะลูกสาวคนที่คุยกับเราตั้งแต่คราวที่แล้วเนี่ยนะคะ
มองว่าไม่ได้สิพ่อตายทั้งคนเขาต้องรู้ว่าเกิดอะไรกับพ่อ
แล้วเขาคิดว่าอยู่ดีไม่ได้ตายเอง อาจจะมีใครทำ
แล้วถ้าเขาสงสัยแบบนี้เขาก็ยิ่งอยากรู้ว่า
ถ้าเกิดมีใครทำจริงใครทำพ่อเขา

ท่านแรกค่ะประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม

และลูกสาวของผู้เสียชีวิตนะคะคุณสุกัญญาใจทัศน์สวัสดีค่ะ

สวัสดีค่ะ คราวที่แล้วคุยกันทางโทรศัพท์ก็จริงๆก็ให้ข้อมูลเป็นฉากๆเหมือนกันนะ สวัสดีค่ะ
ใช่ไหมคะคือจริงมีการปฏิปต่อเรื่องเองอยู่แล้วด้วยตั้งแต่ตอนต้น
เพราะมีความสงสัยตั้งแต่ตอนยังไม่เจอกระดูกใช่ไหมคะ
ยังไม่ออกมาว่าใช่พ่อหรือเปล่าแต่พอบอกว่ากระดูกที่เราพบใช่พ่อมันเลยยิ่งมั่นใจ

คุณพ่อหายไป ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกหนึ่ง ถูกต้องนะคะ

แล้วกระดูกมาเจอต้นปีนี้

กระดูกที่เจอที่เคยตอบให้เราฟัง
ไม่ได้เจอครบทั้งร่างของคุณพ่อ

คือไม่ใช่ว่าหายไปบางส่วน

แล้วก็จะมีแขนแขนข้างหนึ่ง

แล้วก็จะเป็นหัวเข่าลงไปค่ะ

ระบุได้ไหมคะว่าแขนแขนซ้ายหรือขวา

แขนข้างหนึ่งขาข้างหนึ่ง

ก็คือจะเป็นเศษเสื้อ

ขนาดแบบถูกแบบหลายเดือนมาแล้ว
ยังจำได้เลยว่าต้องเป็นของเป็นของพ่อแน่นอน

มันติดกับดินอยู่เลย

คือในใจคือคิดว่าเป็นพ่อแน่นอน

แค่พ่อหนูคนเดียว อืมแล้วพบอะไรนอกเหนือจากกระดูกอีกคะ
ก็จะมีปืนค่ะ ปืนค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ปืน อืม ปืนของพ่อ ปกติคุณพ่อพกปืนเหรอคะ ก็คือมันเหมือนชาวบ้านเราจะมีปืน
เขาเรียกปืนปืนแก๊ปปืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปยิงนกยิงอะไร อ๋ออ๋ออ๋อ
ค่ะค่ะคือเสื้อที่ที่เราพบเนี่ย
เป็นชิ้นส่วนที่นอกเหนือจากในร่างกายก็คือเป็นอีกหนึ่งชิ้นส่วนเท่านั้น
ที่เราเจอใช่ไหมคะมีมีของใช้อื่นอื่นหรือมี
เศษรองเท้าหมวกอะไรอะไรที่ติดตัวคุณพ่อไปอีกไหมคะ
หมวกนี่คือเจอวันที่สองของการค้นหาค่ะ คือชาวบ้านเจอหมวก
คือห่างจากที่นาของหนูว่าไม่ถึงประมาณห้าร้อยเมตรเนี่ยแหละค่ะอืม
ค่ะประมาณจากห่างจากสวนยางมา อยู่ในป่า ห่างจากจุดที่พบกระดูกใช่ไหมคะ
ก็คืออยู่คนละโซนเลยค่ะ ห้าร้อยเมตร ใช่ค่ะ อ่าแล้วพบอะไรคะ
ก็คือถัดไปอีกไปเจอรองเท้าแต่คือรองเท้านี่คือทางเจ้าของทุ่งนานี่คือ
แกบอกว่าแกเจอตั้งแต่ช่วงจะเกี่ยวข้าวจะเกี่ยวข้าวก็จะประมาณช่วงพฤศจิกา
แต่คือตอนแกที่บอกหนูน่ะสิบสามพฤษภา ปีนี้ใช่ค่ะ
หนูก็เลยถามกลับไปว่าทำไมพ่อถึงไม่บอกหนูตั้งแต่ตอนนู้น
แต่หนูก็เข้าใจหรอกว่าแกก็คงกลัวอะไรสักอย่างค่ะ
พอมาเจอกระดูกโน่นนี่นั่นถึงแกบอกมา เดี๋ยวนะคะ
หมวกเนี่ยหมวกเนี่ยเจอหลังจากที่เจอกระดูกหรือว่าหมวกเจอตอนไหนคะ
เจอก่อนค่ะ เจอก่อนที่เจอกระดูกคือหมวกนี่คือจะเจอวัน
ก็คือวันที่สองของการค้นหาก็คือพ่อหายวันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้านี่คือเจอหมวกค่ะ
ยี่สิบเก้ากันยา นะคะในขณะที่รองเท้า รองรองเท้าไม่ได้เจอเอง ใช่ค่ะ ก็คือ
แต่มีคนบอกว่าเจอเหรอคะหรือใช่ค่ะมีคนมาบอกว่าเจออ่า
พอถามแกบอกแกเจอตั้งแต่เดือนพฤศจิกาช่วงเก็บเกี่ยวข้าว อืม
แต่แกมาบอกตอนหนูตอนวันที่สิบสามพฤษภาหนูก็เข้าใจนะว่าแกคงกลัว
หนูเข้าใจตรงนี้อยู่ ถ้าถ้าเรียงลำดับนะคะคุณพ่อหายยี่สิบเจ็ดกันยายนใช่ไหมคะ
แล้วก็ค้นหาวันแรกยังไม่เจออะไร วันที่สองเจอหมวก ไม่เจออะไรค่ะ เจอหมวกค่ะ
หมวกนี่คือเจอทั้งใบหรือว่าสภาพเป็น ทั้งใบค่ะหมวกจะเป็นหมวกลูกเสือ
เสือสำรองอะไรประมาณนี้ค่ะลูกเสือ ประมาณนี้ค่ะ หมวกที่เจอห่างจากบ้านของคุณพ่อคุณแม่
ไกลแค่ไหนคะ ประมาณไม่ถึงสามกิโลค่ะก็คืออยู่ติดกับสวนยางหนูประมาณห้าร้อยเมตรค่ะ
ที่เจอคือคืออย่างนี้นะคะที่คุณสุกัญญาเคยเล่าให้ฟังคือปกติพ่อก็จะออกไปที่สวนยาง
ใช่ค่ะ ที่เดียวกันเลย ใกล้กัน ใช่ค่ะหรือที่นาด้วย อ๋อมี ทำทำหลายอย่างถูกไหมคะ
แล้วก็คือเส้นทางระหว่างที่ไปเนี่ยคือที่เจอหมวกป่ะคะ ก็คือ
คือการค้นหาคือจะหาบริเวณที่ที่นาของหนูก่อนค่ะทีนี้ถัดไปอีกประมาณห้าร้อยเมตรอะ
เจอหมวกค่ะ ห้าร้อยเมตรเนี่ยอยู่ในพื้นที่เราไหม ไม่ค่ะพื้นที่คนอื่นติดกับ
แต่ติดกัน จริงตามปกติถ้าเอาตามเส้นทางตรงที่เจอหมวกห่างจากที่เราห้าร้อยเมตร ใช่ค่ะ
ตรงนั้นพ่อผ่านเป็นปกติไหมคะ ก็คือแถวๆนั้นคือพ่อผ่านปกติอยู่แล้วค่ะ
เป็นที่ผ่านเป็นทางผ่าน ใช่ค่ะก็คืออยู่ในระแวกเดียวกันอยู่แล้ว
แต่ที่เจอรองเท้าคือจะไปไปอีก ที่เจอรองเท้าเนี่ย
ทิ้งระยะมาจากที่เจอหมวกนะคะมาเจอพฤศจิกายนแต่ตอนนั้นยังไม่รู้
มารู้ทีหลัง แต่ถ้านับวันที่เจอคือพฤศจิกายนปี ที่แล้ว ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โดยผู้ที่พบเนี่ยพบห่างจาก ประมาณตรงหมวกเนี่ยประมาณสี่ร้อยเมตรได้ค่ะ
นับจากอะไรคะ ก็คือเพราะว่าวันนั้นหนูคือหนูโยงดูอะ
ประมาณสี่ร้อยเมตรได้เพราะว่าตอนนั้นก็เป็นป่าอ้อยเหมือนกัน
ตอนนั้นคือจะเป็นที่ลกเหมือนกันเลย อ่าสี่ร้อยเมตรห่างไปจากที่ดินเราหรือห่างจากจุดที่เจอหมวกคะ
ห่างจากจุดที่เจอหมวกค่ะ อ่าบวกไปอีกสี่ร้อยเมตรนะ ใช่ค่ะ
ตรงนั้นพ่อผ่านไหมคะ ตรงนั้นพ่อไม่พ่อไม่ไปแถวนั้นเพราะว่าตอนนั้นคือมันจะเป็นที่ช่วงแบบ
ฝนตกอะไรเงี้ยมันจะแบบมันจะชื้นมันจะค่ะ เพราะว่าพ่อส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่ในบริเวณที่นาของตัวเอง
ใกล้เคียงแค่นั้นค่ะ เอางี้ถ้าเราสังเกตนะคะการที่เจอหมวกห่างจากที่นาไร่ของตัวเองไปประมาณห้าร้อยเมตรปกติ
ค่ะ ค่ะ ตรงนั้นพ่อผ่าน แต่ถ้านับจากไอ้ห้าร้อยเมตรที่เราเจอหมวกเนี่ยแล้วตอนนั้นเนี่ยมีคนเจอแต่เรามารู้ทีหลังเนี่ยนะคะ
ว่าไปเจอรองเท้าห่างไปอีกประมาณสี่ร้อยเมตรอันนี้อันนี้ไม่ปกติ ไม่ปกติ
เพราะปกติไม่ได้ผ่านไปตรงนั้น เอ่อรองเท้าที่เจอเจอสองข้างหรือเจอข้างเดียวคะ ใช่ค่ะ
ทั้งสองเลยค่ะแต่มันจะแยกกันอยู่ ใช่ค่ะ แต่อยู่ใกล้ใกล้กัน อ่า
ปกติถ้าคนเราทำรองเท้าหล่นหลุดเราต้องเก็บค่ะ เรียนย้อนกลับมาใหม่นะคะ
ถ้าเราไล่เรียงลำดับเวลาเนี่ยเจอหมวกก่อนนะคะแล้วก็ค่อยมาเจอรองเท้าสองข้างเลย
ใช่ค่ะนะคะแต่รองเท้าเนี่ยมันต้องวงเล็บไว้ในใจเพราะว่ามารู้ทีหลัง
ใช่ตอนที่แล้วพอถัดมาเนี่ยก็มาเจอกระดูกใช่ค่ะกระดูกเนี่ย
ถ้าถ้านับจากจุดที่เจอหมวกเจอรองเท้ากระดูกอยู่ตรงไหนคะ
ห่างกันเนี่ยประมาณเกือบสองโลได้ค่ะทีนี้กระดูกมันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
โดยที่กระดูกที่เราพบว่าเป็นกระดูกของคุณพ่อเนี่ยไม่ใช่ทางผ่านเลย
ไม่ใช่ทางผ่านเลยค่ะ ในในทุกลักษณะเช่นจะมีบ้านเพื่อนสนิท
อยากจะไปไปหาคนนั้นได้คนนี้ไม่มีไม่ใช่พฤติกรรมของพ่อ
พ่อจะอยู่ในบริเวณที่นาของตัวเองแล้วก็บริเวณใกล้เคียงเท่านั้นนะคะ
เอาแค่นี้ก่อนนะคะทนายรณรงค์คือจริงแล้วที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะคะ
คือมันทำให้มีน้ำหนักได้ตรงที่ว่ากระดูกที่เจอเป็นพ่อเขาจริง

เพราะฉะนั้นการที่เห็นแบบหมวกตกรองเท้าตก

แล้วไปเจอกระดูกเนี่ยมันเลยทำให้สงสัยว่าไม่น่าจะเสียชีวิตตามปกติ
คือถ้าเขาเป็นลมตายเนี่ยมันก็ต้องทั้งหมวกทั้งรองเท้าครับศพ

ก็สมมุติว่าหาไม่ได้ว่าใครฆาตกรรมหรือว่าพิสูจน์ไม่ได้ว่าเขาถูกทำให้ตาย

คือถ้าเขาเป็นลมตายทุกอย่างของทุกอย่างมันก็ต้องอยู่กับศพหมดเลย

มันเหมือนกับมีคนขนย้ายออกไปที่อื่นหรือเปล่า
อันนี้คือสิ่งที่ชาวบ้านสงสัยคนในพื้นที่สงสัย

แต่ทีนี้นะคะถ้าสมมุติเอาแค่คราวที่แล้วที่คุยกันเนี่ยนะคะ

ถ้าช่วงวันสองวันแรกที่เขาหายเนี่ย
แล้วทางตำรวจในพื้นที่ทำงานแบบเต็มที่
เก็บพยานทุกอย่างสอบพยานทุกปากอย่างอย่างเคร่งครัดเนี่ย

เอางี้เดี๋ยวตอนที่บอกว่าไปค้นวันแรกไม่เจอเลยนะ
ไม่เจอเลยตอนที่ไปวันแรกไม่เจอเลยเนี่ย
มีใครไปช่วยค้นหาตามหาพ่อบ้างคะ
ก็คือผู้นำหมู่บ้านจะเกณฑ์ชาวบ้านนะคะ
ประมาณร้อยสองร้อยชีวิตได้

ร้อยสองร้อยคนอะนะ แล้วคิดคือแบบไกลจากบ้านคือกินรัศมีประมาณเท่าไหร่หรือหรือนับจากยังไง ใช่ค่ะ
ครั้งแรกคือคิดว่าพ่ออาจจะวูบวน ลงไปทุ่งไร่ทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ปูพรมหาเลย ไม่เจอค่ะ

ที่บอกว่าปูพรมหาเนี่ยไปไกลถึงจุดที่เจอกระดูกไหมคะ
ไม่ค่ะก็คือเคยไปแต่ไม่เจอค่ะ ไม่เจอตอนนั้นคือไม่เจอ
แต่ที่บอกว่าเคยไปไม่ใช่ไปวันแรกใช่ไหม

อ่าทีนี้โอ้โหใช้คนสองร้อยสองร้อยคนก็ไม่ธรรมดานะ

คือแล้วไปในจุดที่คิดว่าพ่อน่าจะผ่านพ่อใช้หรือน่าจะไปใช่ไหมคะไม่เจอ

วันที่สองถ้าเจอตอนเจอเจอหมวกวันที่สองนี้ก็คือใช้คนร้อยสองร้อยคนอีกไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าคือคิดเพราะว่าพ่อเห็นรอยเท้าบนเถียงนา

เข้าใจว่าพ่ออาจจะตกใจช่วงแรกคือคิดว่าพ่ออาจจะตกใจตื่นกลัว

ค่ะ ก็เลยแบบคิดว่าพ่ออาจจะแบบ ทางชาวบ้านก็คิดว่าพ่ออาจจะเสียสติแล้วนะ
อะไรประมาณคือเราก็คิดเป็นยังไม่ได้คิดที่แบบโดนฆ่าตะกะโดนฆ่าโดนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนตอนที่วันที่สองที่ไปค้นหามีตำรวจมาลงยังคะ

เท่าเดิมไหมร้อยสองร้อยคนเท่าเดิม ใช่ค่ะ

หนักสุดคือประมาณอาทิตย์หนึ่งได้เลยค่ะ

เขาก็จะไปแบบตามภูเขาตามอะไรก็ไปกันหมดเลยค่ะ
แสดงว่าโอ้โหพวกคุณไปไกลจากไปไกลจากรัศมีเดิมเยอะสิ
ก็ต้องไปที่อื่นไปเรื่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ

เดี๋ยวนะถ้าสมมุติไปแล้วรองเท้า

เพราะว่ามันมีแบบกระแสเหมือนแบบ
ทางชาวบ้านไปจะไปหาตรงโซนนี้นะโซนฝั่งซ้าย
แล้วฝั่งขวาก็บอกว่ามีคนเจอ ห่อข้าวอะ
ห่อข้าวที่ชาวบ้านเอาไปกินตามทุ่งไร่ทุ่งนามันหาย
เขาก็คิดว่าพ่อหนูหรือเปล่าที่ไปขโมยข้าวมากิน

ก็จากที่จะไปฝั่งซ้ายก็ย้ายมาฝั่งขวาแล้วอะไรประมาณนี้
คือพอมีข่าวปุ๊บเราก็จะไปตามข่าวที่ได้ยิน
ชาวบ้านก็จะโหกันไปอีกฝั่งหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ

คุณสุกัญญา ถ้าเรียนเข้าใจผิดบอกนะคะ
กำลังพยายามจะบอกว่า ข่าวลักษณะนี้ที่มาเป็นการตั้งใจปล่อยเหรอ?
ประมาณว่าใช่ค่ะคิดว่าเป็นอย่างนั้น
เพราะว่าเหมือนชาวบ้านรู้ว่าทางผู้นำว่าจะไปฝั่งนี้นะ

แต่เพราะเอิญมีบอกว่าเอาห่อข้าวชาวบ้านเราหายนะ
เป็นพ่อนายชุนหรือเปล่าที่ไปกิน

ก็ย้ายไปเปลี่ยนทิศเปลี่ยนเหมือนเบี่ยงเบนความสนใจ

ทุกคนก็ไปลงจุดที่แบบน่าคิดว่าจะเป็นทางด้านนู้น

เพราะมันจะได้หาให้ละเอียดถูกไหมคะ ใช่ค่ะ

คือว่าหาแล้วเจออะไรอย่างไรบ้างนะคะ
โดยพื้นที่แล้วเนี่ยจริงถ้าจะเจอเนี่ย

ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ที่มีน้ำมันจะเป็น

บางที่อาจจะแบบไม่ทั่วถึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่คือไปแต่หมายถึงว่าก็คือแบบ

ส่วนที่บอกว่าเจอกระดูกห่างไปสองกิโล
ช่วงสัปดาห์แรกที่บอกลงกันร้อยสองร้อยคน

คือว่าไปในที่ที่ตอนหลังมาเจอ

เอาล่ะถ้าสมมุติจะบอกว่ามีการปล่อยข่าวเบี่ยงเบนความสนใจแล้วก็แล้วแต่นะคะ
อันนี้เอาเป็นคาใจไว้ก่อนนะ
เอาใหม่คุณสุกัญญาเล่าให้เราฟังตั้งแต่คราวที่แล้ว
ที่บอกว่าคือสงสัยตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
ทั้งคุณแม่ทั้งตัวคุณสุกัญญานะคะ
ก็เหมือนกับจับสังเกตได้ว่าพ่อ
คุณกัญญาจับสังเกตได้ว่าพ่อกังวล

ภาษาดิฉันเรียกกระท่อมอย่างนี้พอไหวนะ

กระท่อมที่นากระท่อมที่ทำกินอย่างนี้เนอะ
ใช่ไหมคะพ่อไปเห็นรอยเท้าคนสามคน
แล้วก่อนหน้านั้นไปทะเลาะกับคนมา

คุณผู้ชมคะคุณขุนใจทัศน์เนี่ยแหละนะคะ
ที่เป็นคุณพ่อนะคะอายุประมาณห้าสิบเก้านะนะคะ
คุณชุนขออภัยคุณชุนใจทัศน์นะคะ

แต่ตัวคุณสุกัญญาไปทำงานที่จังหวัดอื่น

สนิทกับพ่อระดับที่สามารถจะบอกได้ว่า

ก่อนที่พ่อจะออกไปช่วงกลางวันของวันที่สิบเจ็ดกันยายน

คือวีดีโอคอลกลับไปที่บ้านนะคะ

คือพ่อก็คือแบบสีหน้าไม่เหมือนเดิม
เหมือนแกมีความวิตกกังวลนะคะ

แต่คุณพ่อน่ะบอกคุณสุกัญญาไว้

แต่แต่รู้กันสามคนวันนั้นที่คุยกัน

พ่อกังวลที่เห็นรอยเท้าคนบนเถียงนา

แล้วก็ถ้าพ่อเป็นอะไร

จะมีคนมาทำร้ายแกค่ะ หนูก็บอกว่าเอ้าไม่ถึงขนาดนั้นมั้งพ่อ

เหมือนเขาขึ้นไปกินน้ำกินท่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบอกว่ามันไม่ใช่นะมันไม่เคยมีแบบนี้แกก็บอกอย่างนี้อยู่อะค่ะแต่ทางหนูก็คือไม่ไม่ได้เอกใจว่า
มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับพ่อเราอะค่ะ

แกก็บอกอย่างนี้ค่ะ แม่ก็เออถ้าอยากไปก็ไปแต่คือแบบระวังตัวหน่อยนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะแกออกไป

เถียงนาอยู่ห่างจากบ้านประมาณกิโลป่ะคะ
ไม่ถึงสามกิโลหรอกค่ะประมาณนี้ค่ะไม่ถึงสองสามกิโลด้วยซ้ำใกล้ไม่ค่ะ ประมาณสัก

เพราะว่ามันมีป่าอ้อยซะส่วนใหญ่

คือไม่ใช่แบบว่ารถขวักไขวในหมู่บ้านคนใช้ถนนเส้นนี้กันเยอะไม่ใช่

ว่าช่วงเที่ยงก็คือ
ถ้าเกิดว่าจะรถจะเยอะคือช่วงเช้าค่ะ
แล้วก็ช่วงเย็นค่ำหน่อยค่ะ

เพราะต่างคนก็ต่างอยู่ที่นาของตัวเองค่ะ
เถียงนาหรือว่ากระท่อมนาที่พ่อจะไปเนี่ยนะคะ
คือคนอื่นเขาก็มีใช่ไหมเถียงนา มีค่ะ

ตอนกลางวันเขาก็จะมีคนอยู่เถียงนาของใครของ
นั้นก็คือมันจะเป็นยังไม่ถึงช่วงเก็บเกี่ยว
คนก็คือจะไม่ไปทุ่งไร่ทุ่งนากันมากอะค่ะ อ๋อ

คือวันนั้นที่คุยกับคุณสุกัญญาแล้วคุณแม่นั่งอยู่ด้วยเนี่ย

ก็คือ พ่อก็บอกว่าพ่อมีเรื่องทะเลาะกับเขาวันนั้นนะ อ่า อ่า

คือคนที่พ่อบอกเอาไว้เนี่ย
ก่อนหน้าวันที่จะได้คุยกันพ่อทะเลาะกับเขากี่วัน

ตอนที่ทะเลาะกันอาทิตย์หนึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยทะเลาะกันแรงแค่ไหนคะ
ก็คือจนมีคนมีเพื่อนบ้านมาดึงพ่อออก

แล้วก็มีแม่อีกคนนึงมากระซิบบอกแม่หนูว่า

วันที่ทะเลาะกันฝ่ายเขาน่ะโมโหให้พ่ออยู่นะ
โมโหคือโกรธมากเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่แม่ก็คือแบบแกก็ชะล่าใจ

ใช่ค่ะคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นร้ายแรงขนาดนั้น
ตอนที่ทะเลาะกันมีคนอยู่เห็นรู้
แต่ระแวกใกล้กันคือสี่ห้าคนได้ค่ะ

แล้วตอนที่ทะเลาะกันคือทะเลาะแค่แบบพูดจาไม่ดีใส่กัน
หรือว่ามีลงไม้ลงมือปลาข้าวของไม่มีนะคะ
คนที่คุณพ่อพูดถึง
หลังจากเกิดเหตุว่าพ่อหายไปแล้วเนี่ย

เจอกันตามงานในหมู่บ้านตามอะไรงานบงงานบุญมีงานต่างอะไรเจอกันบ้างไหม
เจอแต่ไม่ได้คุยค่ะก็คือแบบหนูก็ไม่ได้มองหน้าแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แล้วตามปกติคนที่พ่อบอกเราไว้เนี่ยปกติเขาไปมาหาสู่บ้านเราไหมคะ
ก็คือไม่ได้ไปมาหาสู่แต่คือเขาเปิดร้านของชำคือเราก็ต้องไปซื้อของซื้ออะไรอยู่แล้วอะค่ะ

ซึ่งหลังจาก ที่เกิดเหตุ ยังไป เกิดเจอหน้ากันก็คือพูดคุยกันอยู่แล้วค่ะเมื่อคือแบบเหมือนคนรู้จักกันปกติ

ไม่ค่ะถ้าเกิดตั้งแต่พ่อหายก็คือไม่ได้คุย
แต่ทีนี้เวลาทำคดีมันฟังแค่นี้ไม่ได้อยู่แล้วแหละ
ใช่ไหมคะทำอะไรได้บ้างอะ
ก็ต้องไปสอบพยานบุคคลที่รู้เห็นเรื่องพวกนี้ทั้งหมดเลย

สอบแล้วมั้งคดีมันตั้งเกือบปีแล้วนี่คะ ไม่ ยังไม่สอบเลย
ข้างบ้านยังไม่ได้เรียกไปสอบเลย
คือสอบกันที่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ
เหมือนทางตำรวจเจ้าที่ตำรวจก็คือเอาโต๊ะมาวางค่ะแล้วก็ประมาณว่าพิมพ์
แต่อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับสถานที่นี่ใช่ไหมคะ
คือมันจะที่ไหนก็ได้อะแต่ตำรวจมาตำรวจซักถามบันทึกเอาไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ

ก็ถือว่าสอบแต่ว่ามันก็ยังไม่หมดทั้งหมดอะ
แล้วคนเนี่ยมันผ่านมาแปดเดือนในความจำมันก็จะน้อยลง
คือถ้าในขณะนั้นมันมีการเก็บทุกอย่างเข้าไปในสำนวน
ว่า ลักษณะนิสัยผู้ต้องสงสัยหรือว่าหรือว่าจะสอบทั้งหมู่บ้านเลยก็ไม่ได้ว่าอะไร

คุณสุกัญญาทราบไหมคะว่าสอบไปสักกี่คนแล้ว
อันนี้ ถ้าเกิดว่าปกติก็คือ เหมือนที่นาหนูเนี่ยติดนาติดกับใครมั่ง

ใช่ค่ะแต่นี่คือไม่ค่ะ ไม่ได้สอบ
ว่าคนนี้คนนี้คือได้ไปทุ่งนาไหมวันนั้น
วันที่เกิดเหตุวันที่พ่อหนูหายน่ะได้ไปไหม
ก็ไม่ได้สอบค่ะ

ก็คือคือผู้ต้องสงสัยที่หนูสงสัยแค่นั้นนะคะค่ะแล้วคือ
แล้วก็แม่ข้างบ้านที่แบบมาดึงพ่อหนูไป

คนที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนตั้งแต่วันที่ทะเลาะกันใช่ไหมคะ

ก็คือมีผู้ต้องสงสัยอื่นแต่คือแบบไม่รู้ว่าสอบยังไงอะไรอย่างนี้
แต่คือเขาก็ปฏิเสธว่าไม่รู้ไม่เห็นอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วสอบครอบครัวคุณสุกัญญาไปกี่คนแล้วคะ
คือทั้งครอบครัวหนูคือสอบทั้งหมดอยู่ค่ะ
ซึ่งเพราะฉะนั้นตำรวจรู้เรื่องเราวันนี้ที่เราคุยกันอยู่แล้ว

แล้วตำรวจสอบผู้ต้องสงสัยที่ครอบครัวสงสัยไปกี่รอบ
น่าจะประมาณแค่รอบสองรอบนี่แหละค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ อ่า อะขอ
แต่คือเรื่องราวจริงคือหนูไม่รู้รายละเอียดมากเท่าไหร่ค่ะ

คุณผู้ชมค่ะคือเราเราไม่ได้เล่ารายละเอียดทั้งหมดนะคะ
คือจริงเนี่ยทางคุณสุกัญญาก็มามีร้องให้มูลนิธิกระจกเงาลงไปช่วยดูด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็ไปร้องตำรวจในหน่วยงานที่ดูแลเกี่ยวกับคนหาย
ก็ลงไปไม่ใช่ไม่ลงนะคะไปนะคะไปเหมือนกัน
แต่ทีนี้จนถึงตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ได้รับได้รับฟังมาคือสรุปว่า ตอนนี้
เท่ากับว่ายังไงคดีหยุดแล้วหาไม่เจอจบหรือว่าอยู่ระหว่างหาอยู่หรือยังไงคะ
ก็คือเหมือนมันไม่คืบหน้าเหมือนพี่เขาบอกว่ามันไม่มีหลักฐานไม่มีพยาน
ทั้งทั้งที่เจอศพแล้วศพใช่พ่อหนู แต่ว่าตอนนี้คือเรื่องก็ยังเงียบอยู่
หรือว่าพี่เขากำลังทำงานอยู่อันนี้ไม่มั่นใจ
ตอนที่เจอกระดูกแล้วสุดท้ายเนี่ยตรวจว่าเป็นพ่อของคุณสุกัญญาจริงๆเนี่ยนะคะตำรวจบอกไหมว่า พอจะบอกได้ไหมว่าสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากอะไรได้บ้างหรือต้องหาอะไรเพิ่มคะ
ก็คือบอกแค่ว่าการตายก็สรุปไม่ได้เพราะว่ามันมีแค่กระดูก พิสูจน์ไม่ได้ว่าตายเนื่องจากอะไรแต่รู้ว่าตาย
แล้วสิ่งที่เราสงสัยจากตอนที่เจอกระดูกเนี่ยตั้งแต่ตอนที่เจอกระดูกเป็นต้นมาเราสงสัยอะไรบ้างคะ
ก็คือถ้าเกิดว่าพ่อหนูตายตรงนั้นกระดูกต้องครบสิ อันนี้มันมีแค่นี้ ก็คือถ้าเกิดว่าหนูคิดเลยว่าพ่อหนูตายไม่ปกติเหมือนมีคนทำร้าย เหมือนมีคนทำให้ตาย เหมือนแยกชิ้นส่วนกระดูกอะค่ะ
กระดูกตอนที่พบเนี่ยเรียงเรียงกันเหมือนเป็น ร่างมนุษย์ไหมคะคำว่าแยกคือกระจัดกระจายเหรอคะแต่จริงๆมันสามารถที่จะอธิบายเป็นอันนี้ขออนุญาตนะคะอาจจะอธิบายเป็นอย่างอื่นก็ได้ นะเพราะ เวลามันยาวอะเออมัน ใช่เวลามันยาวอะ มันแยกกัน มันแยกกันอยู่อะค่ะ กระจายกระจายค่ะ ครับ อาจอาจจะเช่นว่า เป็นหนูหรืออะไรเนี่ยกัดแทะแล้วก็ดึง ออกไป
ใช่ครับ มันอาจจะโดนกัดแทะหรืออะไรก็ได้แต่ถ้าเกิดสมมติฐานหนึ่งถ้าเกิดศพมันอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรกเนี่ย ถ้ามันผมว่าสองสามวันกลิ่นมันก็ออกแล้วแล้วมันมีการค้นหาผ่านตรงจุดนั้นมันก็ต้องได้กลิ่น แต่ไม่มีไม่เจอ ไม่ค่ะ เออ คุณ พ่อไม่รู้ คือคือ คือคือตรงนั้นเนี่ยมันใกล้กับนาแล้วก็เจ้าของที่นาเขาก็เกี่ยวข้าว เก็บข้าวปกติเขาเขาก็ไม่ได้กลิ่นอะไร อืม

คือศพห่างจากนาเนี่ยแค่หกเมตร

สิ่งที่มั่นใจคือเรื่องราวและสิ่งที่พ่อบอกไว้

ก็ต้องรู้ในตัวของแกอยู่แล้วว่าต้องมีคนมาทำร้ายแก
นอกจากพบรอยเท้าคนบนกระท่อม
ก่อนหน้านั้นพ่อบอกไหมว่า

หรือว่ามีใครมาบอกอะไรมีอะไรนอกเหนือจากนั้นไหมคะ
ก็คือที่แกกังวลคือแกเห็นรอยรอยเท้าคนค่ะ
แล้วแกก็บอกว่าแกไม่ได้ผิดใจกับใคร
แค่ผิดใจกับเขาเมื่ออาทิตย์ก่อน

ทุกคนก็คือรักไข้พ่ออยู่แล้วอะค่ะ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดยะโสธรนะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกับผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดยะโสธรนะคะ
พลตำรวจตรีพินโยหวนกสินค่ะ

ผู้การได้รับรายงานเรื่องคดีนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะท่าน อ่ารายรายละเอียดตอนนี้นี่สามารถบอกอะไรทาง ครับ
ครอบครัวผู้เสียชีวิตได้บ้างคะท่าน
คือณขณะนี้นะครับล่าสุดเนี่ยเมื่อช่วงบ่ายวันนี้
งานสอบสวนของสพเริงนกทานะครับ

เพื่อที่จะได้สรุปประเด็นว่า
ทางการสืบสวนสอบสวนที่ผ่านมาเนี่ย
พอจะสรุปประเด็นได้หรือยังว่าเป็นเรื่องที่ มีผู้ทำให้ตายหรือไม่ นะครับคือคือตอน

มีหลักฐานสนับสนุนแล้วก็ เชื่อได้ว่า ผู้ตายถูกทำให้ตายเนี่ยเราก็จะรับเป็นสำนวนคดีอาญาต่อไปเพื่อที่จะสืบสวนหาตัวผู้กระทำผิดต่อไปครับ
ผู้การเท่ากับว่าตอนนี้เรื่องนี้ยังไม่ได้เป็นคดีใช่ไหมคะ

เพราะเนื่องจากว่าเราเพิ่งจะได้รับผลการชนสูตร
ศพก็คือที่ส่งไปตรวจกระดูกนะครับ
เราเพิ่งได้รับผลมาเมื่อประมาณปลายเดือนเมษายนนะครับ
แล้วก็เมื่อต้นเดือนก็รับเป็นสำนวนชนะสูตรใน
ขณะนี้เนี่ยในสำนวนชนะสูตรเราก็ได้มีการสอบสวนพยานที่เกี่ยวข้องไปประมาณ แปดถึงสิบ ปาก

ก่อนหน้าตั้งแต่ที่เราได้รับแจ้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ได้ทำสำนวนการสืบสวนมาโดยตลอด
เราก็ได้มีการสอบสวนพยานซึ่งอยู่ในในบริเวณที่เกิดเหตุ
ที่ที่เราเชื่อหรือคิดว่าเขาอาจจะรู้เห็นเหตุการณ์หรืออะไรต่างเนี่ย

เราสอบไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ปากแต่ว่าในสำนวนของการชนะสูตรเนี่ย

สำนวนการสืบสวนเนี่ยได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง

แล้วก็จะมีการรายงานให้ทางภูทรจังหวัดเราทราบ

เอ่อผู้ผู้การคะเอาเท่าที่
เท่าที่ทางคนทำคดีของโรงพักเริงนกทาบอกท่านเนี่ยนะคะ
คือตอนนี้น้ำหนักมันไปทางใดทางหนึ่งได้ไหมคะ
เช่นไม่น่าจะถูกทำให้ตายหรอกน่าจะเป็นอุบัติเหตุ
หรือว่าเออเป็นไปได้ที่อาจจะถูกทำร้ายให้ตาย
คือมันไปทางใดทางหนึ่งยังคะ
คือถ้าจะให้คิดนะครับมันไปได้ทั้งสองทาง
แต่ว่าตอนนี้กำลังชั่งน้ำหนักดูว่า
ไหนที่มันจะมีเหตุผลประกอบและทำให้เราเชื่อว่า
ที่มากกว่าถ้าเรามองว่าเป็นเรื่องของการฆาตกรรม

เราก็ต้องรีบสืบสวนหาตัวผู้กระทำผิด นะครับ อันนี้มันก็อยู่ในช่วงเวลาที่เรากำลังกำลังดำเนินการอยู่หลังจากนี้อีกสามวันน่าจะรู้เรื่องครับ ค่ะ ค่ะอุ้ยสามวันเองเหรอคะ
ครับเพราะว่าผมนัดทีมงานให้กลับมาประชุม
ครั้งหนึ่งเพื่อที่จะสรุปประเด็นอีกครั้งหนึ่งภายในสามวันนี้นะครับ ผู้การขาผู้การดูเองเลยป่ะคะเนี่ย เออตั้งแต่มีการร้องเรียนขึ้นขึ้นไปที่มูลนิธิกระจกเงาแล้วผมก็ได้ติดตามด้วยตนเอง
ตามเรื่องราวที่ทางครอบครัวเขาเล่าให้ตำรวจฟังไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
มันมันจะออกเป็นลักษณะไหนคะคืออาจจะเป็นลมโรคประจำตัว
เสียชีวิตแล้วก็ถูกสัตว์กัดแทะ
กระดูกกระจัดกระจายหรือยังไงคะมันจะไปทางไหน

คือถ้าจะให้คิดไปมันคิดไปได้หมดนะฮะว่าจะเป็นอะไร
แต่ว่ามันมันมันที่ไปก็ไม่ไม่เกิดประโยชน์อะไรฮะคือตอนนี้มันก็รอว่าสรุปว่าว่าสำนวนชันสูตรเนี่ยจะมีความเห็นว่าอย่างไร ถ้ามีความเห็นว่ามีผู้ทำให้ตายเนี่ยแน่นอนมันก็ต้องมีการรับเป็นสำนวนคดีอาญาเพื่อที่จะตรวจหาตัวผู้กระทำผิดครับ ผู้การผู้การค่ะ ค่ะผู้การค่ะถ้าเหตุการณ์เนี่ยนะคะเอ่อเราเราไม่ไม่ทราบว่าเกิด
ว่าตัวผู้ตายหายไปตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดกันยายน
ตอนนี้มันเลยครึ่งปีมาแล้วมัน
มันยังจะหาอะไรได้เหรอคะถ้าถ้า

คือมันจะหาอะไรได้อีกอะคะ

ตั้งแต่ที่หายไปวันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเนี่ยเราไม่พบศพ
เพราะฉะนั้นก็ไม่มีใครมั่นใจว่า
ผู้ที่หายไปเนี่ยจะเสียชีวิตด้วยเหตุอะไร

ทางลูกสาวของคุณคุณชุนเนี่ย

เนื่องจากมีคนมาพูดในลักษณะ

มันก็มีที่ไปที่มาอยู่ทีนี้ในกลุ่ม
ในกลุ่มทั้งหมดที่ ที่ คุณสุกัญญาสงสัยเนี่ย
พนักงานสอบสวนก็ได้เข้าไปทำการสอบสวนแล้ว
ที่ผมทราบก็ได้มีการขอหมายค้น
ก็ได้ดำเนินการในระดับที่ระดับหนึ่ง
นะครับที่จะตรวจสอบในเบื้องต้นแล้ว

เพราะว่ามันจะส่งผลต่อการที่เราจะสืบสวนต่อไปครับ
ได้ค่ะผู้การคะขอขอจากประสบการณ์เลยค่ะ
มาจนถึงตำแหน่งผู้การแล้วคือท่านท่านมองรูปคดีแบบนี้เนี่ย
ท่านว่ายากไหมคะที่จะหาคำตอบให้ครอบครัวผู้ตายได้นะคะ

คือท่านจะบอกว่าเป็นคดีอาญาหรือไม่เนี่ยไม่ยาก
แต่ว่าถ้าจะเป็นเรื่องของคดีอาญาแล้วจะสืบสวนเอาตัวผู้กระทำผิดได้หรือไม่เนี่ย
ผมเชื่อว่าในในกลุ่มชุมชนตรงนั้นเนี่ย
ถ้ามีมูลเหตุที่น่าเชื่อว่าถูกผู้ทำให้ตาย
เราก็น่าที่จะรู้ได้ว่าเป็นกลุ่มไหน
แต่ในการติดตามพยานหลักฐานที่จะเอามาเป็นองค์ประกอบ
ที่จะทำให้ฟ้องผู้ต้องหาได้หรือไม่นั้นเนี่ยจะมีความน้ำหนักมีความชัดเจนมากน้อยแค่ไหนเนี่ย
ก็อยู่ที่ การสืบสวนติดตาม แล้วการ
ตอนนี้ถ้าพยานที่จะน่าจะได้ก็จะเป็นเรื่องของพยานบุคคลมากกว่าครับ
ผู้การคะเอาตามประสบการณ์ท่านเนี่ยนะคะ
คือเอ่อเรื่องมันเกิดในหมู่บ้านทีนี้ดิฉันสมมุติเอาเองนะคะ
ฉันก็ไม่รู้ว่าในนั้นเป็นอย่างไรนะคะคือมันเกิดมีคนเสียชีวิต
แล้วมีคนถูกต้องสงสัยแล้ว ไม่รู้ล่ะมีคนรู้เห็นหรือเปล่า
ยังไม่ทราบว่ามีพยานหรือเปล่าคือลักษณะการสอบของตำรวจเนี่ย
มันทำยังไงที่จะให้คนมั่นใจที่จะให้ข้อมูลกับตำรวจ
โดยที่เขาไม่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเขาพูดไปเขาจะอันตรายหรือเปล่า
เขาพูดไปมันจะไปแตกคอกับคนนั้นไปผิดใจกับคนนี้หรือเปล่า
เพราะก็อยู่พื้นที่เดียวกันทั้งนั้นสมมุตินะคะถ้ามีคนทำจริงเนี่ย
มันมีวิธีการสอบอะไรที่ทำให้พยานหรือคนให้ข้อมูล

ให้การที่เป็นประโยชน์กับรูปคดีเนี่ย
เราก็จะให้การคุ้มครองเพราะว่าเรามีเรื่องของการคุ้มครองพยานอยู่แล้วครับ
ผู้การค่ะอีกวันพุธสักประมาณวันพุธวันสองวัน
ไหมคะ

เห็นทนายรณรงค์เขาเขาจะลงพื้นที่เผื่อจะได้ไปเรียน
ขอขอเขาเรียกอะไรร้องเรียนท่าน

ได้ครับผมอยู่ตลอดครับช่วงนี้เชิญเชิญได้เลยครับ
วันพุธช่วงสิบโมงเช้านะครับท่านเดี๋ยวจะเข้าไปครับท่าน
วันพุธสิบสิบโมงเช้าพบพบท่านได้ใช่ไหมคะ

ท่านผู้การพินโยค่ะยังไงฝากเรื่องนี้ด้วยนะคะ

ตกลงมันใช่อย่างที่เขาสงสัยไหมทำไมพ่อเขาตายกันแน่นะคะ
ยังไงฝากผู้การพินโยนะคะท่าน

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ครับ
ผู้การคงดูเองแล้วมั้งคะ ดีครับดีครับ
เออเออใช่ไหมคะเออ ฟังแล้วเป็นไงบ้าง
แต่ว่ามันจะออกมาเป็นอย่างที่เราสงสัยหรือไม่เป็นอีกเรื่องนะคะ
เราสงสัยก็อย่างหนึ่งแต่ว่าพิสูจน์ออกมาก็อย่างหนึ่งเนอะ
ทนายรณรงค์ทางครอบครัวเขาต้องทำอะไรอีกไหมคะ
ฟังท่านผู้การพูดแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยแทนท่านผู้การ
แต่ทีนี้เดี๋ยวก็รู้สึกว่าน่าจะต้องมีความบกพร่องในพื้นที่อะครับผมรู้สึกได้
แต่ยังไงก็ตามนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามให้ชาวบ้าน
ไปให้ถ้อยคำกับตำรวจให้เยอะที่สุด
จะได้เป็นประโยชน์ในคดีนี้ให้เยอะที่สุด
แต่เมื่อสักครู่นี้ที่ผู้การที่ผู้การพิญโยบอกอย่างหนึ่งก็คือว่าตอนนี้คือ แทบจะต้องพึ่งเฉพาะพยานบุคคลแล้ว

ใช่ไหมคะเพราะนี่น่าจะสุดแค่การชนะสูตรโครงกระดูกของคุณพ่อว่าเป็นคุณพ่อจริงๆแล้ว
ก็คือน่าจะจบแล้ว อันนี้ก็คือบุคคลเท่านั้นแหละ

ครับก็ต้องให้ชาวบ้านเนี่ยอย่าอย่าไปกลัวต้องช่วยกันมันเป็นพื้นที่ของหมู่บ้านของเรา
เราก็ต้องปกป้องชุมชนเราถ้ามันมีคนมาฆ่ากันตายในหมู่บ้านเนี่ย

มีอะไรอยากจะพูดไหมคะพอฟังผู้การแล้ว
ก็คืออยากให้คดีนี้คลี่คลายค่ะค่ะจะได้รู้ว่า เนื่องจากสาเหตุอะไรที่พ่อเสียชีวิต

ก็คืออยากจะจับตัวคนร้ายให้ได้เพราะว่า บ้านก็ ชนบทกันดาลห่างไกลความเจริญ
ถ้าจะถามถึงเรื่องกล้องวงจรปิดนี่คือไม่มีอยู่แล้ว

ถ้าเกิดว่าเคสนี้ ยังจับคนร้ายไม่ได้ แล้วถ้าเกิดมีเคสที่สองล่ะ ค่ะ

อย่างนี้เขาก็ได้ใจสิว่าขนาดแค่นี้ยังทำอะไรเขาไม่ได้
คนในคนในหมู่บ้านหรือคนในพื้นที่นี่ คือเราพอจะได้ได้ยินมาบ้างไหมคะ
ว่าเขาคิดว่าคุณพ่อเสียชีวิตเพราะอะไรกัน
คือคนส่วนใหญ่คิดว่าพ่อถูกฆ่าถูกทำให้ตาย

ค่ะ แต่ในทางการนะคะคืออันนี้คือคุยกันแบบชาวบ้านนะ
ทางกฎหมายตำรวจก็ต้องอธิบายมาค่ะว่าเขาตายจากอะไร
ถ้าเกิดเขาเป็นลมตายเรารับได้ไหม

ต้องอธิบายก่อนครับถ้าบอกว่าตายเองต้องอธิบายได้
ทนายรณรงค์ลงไปวันไหนนะคะ วันพุธนี้ อ่าไปเข้าพบท่านนะ วันพุธนี้ครับ ครับ

เพราะดูแล้วท่านเต็มที่นะคะ

แต่ขอให้คืบหน้านะคะว่าไงวันนี้ขอบคุณมากเลยที่มา
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ